เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับได้มีการแถลงข่าวความพร้อมเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน
ระหว่างทีมชาติไทยอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลกเจอกับทีมชาติจีนอันดับ เจ็ดสิบสาม ของโลก
โดยไทยเลือกใส่ชุดสีน้ำเงินส่วนจีนจะสวมชุดสีแดง
มิโลวาลาเยวาชหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าจีนเป็นทีมที่ดีและจะน่ากลัวมากขึ้นในอนาคต
และยังคุมทีมโดยโค้ชที่ดีที่สุดตลอดการคนหนึ่งของโลกนั่นก็คือมาเชโลลิปปี้
ที่เคยพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันหก แต่ก็ยังหวังว่าจะเอาชนะได้นะครับ
ขณะที่ลิปปี้กุญซือทีมชาติจีนเผยว่านักเตะมีความพร้อมที่จะเจอกับไทย
มีบางคนที่มีอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะพม่า หนึ่งศูนย์
ซึ่งเกมกับทีมชาติไทยเป็นโอกาสดีที่จะให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ ซึ่งเตรียมไว้ใช้งานในเอเชียนคัพด้วยนะครับ
เกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ด้านโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พูดถึงผลงานของทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกม
อุ่นเครื่องนัดแรกกับอินโดนีเซียที่กรุงจากาต้าเมื่อวานนี้
ซึ่งไทยบุกไปชนะ สองต่อหนึ่ง จากการทำประตูของสรรเสริญลิ้มวัฒนะและธนาสิทธิ์สิริพลานะครับ
เฮงกล่าวว่าเกมนี้ไทยยังมีจุดที่ต้องแก้ไข
โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนจังหวะจากเกมรับเป็นเกมลุกอย่างรวดเร็ว
และมีความเฉียบคมในการจบสกอร์ที่มีโอกาสทำประตูมากมายแต่ก็พลาดไป
ซึ่งหากพบกับทีมที่เหนือกว่าต้องทำได้ดีกว่านี้
เพราะโอกาสสร้างสรรค์เกมและจังหวะเข้าทำอาจจะน้อยลง

อุ่นเครื่องกับอินโดนีเซียอีกหนึ่งนัดในวันอาทิตย์ที่ สาม มิถุนายนนี้ครับ